คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตามหาจนเจอนะคะ
หม่อมลูกปลานะคะ นับตั้งแต่มีการโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลว่า ครับ
ผู้หญิงคนนี้ใช่หม่อมลูกปลาหรือเปล่าไปเดินอยู่แถวสยามเนี่ยนะ
กอดผู้ชายคนนั้นคนนี้ไปเจอหม่อมลูกปลา
ครับ เจอตัวจริงแล้วไปถามว่าใช่คนในคลิปไหมหม่อมลูกปลาบอกใช่ อืม
ก็ไปถ่ายคอนเทนต์ให้ยูทูป ครับ ถูกต้องค่ะ
วันนี้เราไปอีกรอบหนึ่งหม่อมลูกปลาเลยบอกว่าขอบคุณมากๆเลย
ทุกคนเลยที่ดูข่าวของไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวส์โชว์เนี่ย
มีคนให้กำลังใจหม่อมลูกปลาเยอะมากเลยนะ ไปฟังเสียงดูนะคะ ใช่ครับ ปลาก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ คอยติดตาม แล้วคอยให้กำลังใจมาตลอด ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะก็ดีใจค่ะที่ยังมีคนคอยติดตาม เพราะว่าตัวเองก็ไม่คิดไม่ใช่ดาราเนาะเพราะอาจจะมีคนติดตามตลอด

ยาพิษท่านกบหม่อมเจ้าธิติพันยุคลนะคะ

ภาพซ้ายมือคือภาพอดีตของหม่อมลูกปลานะคะ
ภาพขวามือก็คือภาพปัจจุบันที่เราตามเจอที่บ้านเลย
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็เลยไปคุยด้วยอีกรอบหนึ่ง
ปัจจุบันนี้อายุสี่สิบเก้า ใช่ค่ะ
แต่ตั้งแต่เด็กก็โอ้โหจนสาวก็อยู่ในวังอะใช่ไหม

อมลูกปลาขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจ
พ้นโทษออกมาจากเรือนจำก็ใช้ชีวิตอยู่กับสามีคนปัจจุบัน
คือนายทวีชัยน้อยประเสริฐ

ก็ใช้ชีวิตแบบคนปกติธรรมดา
มีความสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี่นะคะ
เมื่อวานเนี่ยคุยกับไทยรัฐทีวีเป็นที่แรกเลยนะ
บอกว่าอุ้ยไม่ได้ออกหน้ากล้องมาห้าปีนะ

บอกตัดสินใจที่ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตปัจจุบัน
เพราะว่าเธอก็เลือกใช้ชีวิตเงียบกับครอบครัว
สุดท้ายมีคนอยากจะให้เธอไปเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวในยูทูป อืม
เธอก็เลยบอกว่าเธอก็เลยไปถ่ายทำยูทูป
แล้วก็เลยมีคนเห็นเธอแล้วก็ถ่ายคลิปเธอ
แล้วก็ไปโพสต์ในโลกโซเชียลว่าใช่หม่อมลูกปลาหรือเปล่า

แถวสกายวอล์กที่ว่าโอ้โหผู้หญิงคนนี้ทำไมไปนี่ฮะ
นี่ ภาพนี้ เหมือนกับ ไปเดินไล่กอดผู้ชายอะไรเธอบอกไม่ใช่เป็นการถ่ายทำคอนเทนต์

ใช่ค่ะเธอก็เลยบอกว่าพอเธอออกข่าวกับเราเนี่ย
โอ้โห คนทักเธอเยอะเลย
คนถามถึงชีวิตเธอเยอะเลยนะคะ
เธอก็เลยบอกกับคุณคารินทีมข่าวของเราอะค่ะบอกว่า
ทุกคำถามที่ถามเธออะถามแต่มุมดีดี ครับ
กลับกันถ้าเธอเจอคำถามที่มันส่งผลกระทบกับจิตใจอะ

เพราะตอนนี้มีความสุขดีแบบค่อยเป็นค่อยไป
ก็มีงานที่เนี่ยเขาก็มีคนคอยช่วยเหลือหยิบยื่นงานมาให้
เหมือนที่ไปถ่ายทำยูทูปอะไรแบบนี้ค่ะ
เธอก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะบอกว่าถ้ามีโอกาสอยากจะเปลี่ยนชื่อ
เมื่อวานเธอก็พูดแล้วรอบนึงวันนี้ก็พูดย้ำอีกรอบนึง
ว่าอยากเปลี่ยนชื่ออืมจากโชติกา เป็นอะไรฮะ
เป็นหม่อมลูกปลา อ๋อชื่อหม่อมลูกปลาไปเลย

อย่างนี้เลยเพราะชื่อโชติกาและชื่อชะลาศัย
เธอเคยไปดูดวงมามันมีตัวอักษรที่ไม่เป็นมงคล
แต่ถ้าชื่อหมอบลูกปลา
คือไม่มีตัวอักษรอะไรที่ไม่เป็นมงคลเลย

จุดจุดหนึ่งลงมาปุ๊บแล้วพี่ก็เข้าไปชดใช้กรรมของพี่แล้วก็
พี่ถือว่ามันจบตรงนั้นแล้วไง จบแล้ว
แล้วตอนนี้พี่ก็เป็นสามัญชน
พี่ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นหม่อมพี่ก็เป็นบุคคลธรรมดาผู้หญิงตัวเล็กคนนึง
ก็ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำอะไร
ถ้าเปลี่ยนได้นะเพราะคนเกิดวันพฤหัสอะ
หม่อมลูกปลานี่ไม่มีตัวเสียเลย
ทีนี้ค่ะนายทวีชัยค่ะสามีของหม่อมลูกปลานะคะ
ก็บอกว่าตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ก็ต้องฝ่าฟันมรสุมชีวิต
มันก็มรสุมเยอะแหละแต่ไม่เคยคิดจะปล่อยมือกันเลยนะคะ
แล้วก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าวันที่ภรรยาต้องเจอวิบากรรม
โชคชะตาที่เลวร้ายที่สุดเขาก็ตั้งใจว่าจะไม่ทอดทิ้ง
อยากจะดูแลแล้วก็จะดูแลไปจนกว่าร่างกายจะดูแลไม่ไหว
เคยสัญญาเอาไว้ในวันที่หม่อมลูกปลาถูกตัดสินว่าต้องติดคุก
สัญญาเอาไว้ว่าจะไม่ทิ้งจะดูแลลูกสาว
จะรอจนวันที่พ้นโทษออกมาแล้วก็ทำตามที่รับปากจริง
เขาก็ไม่มีใคร เราก็จะอยู่คือให้กำลังใจเขาสงสารเขา
เพราะว่าเขาไม่มีใครญาติพี่น้องก็ไม่มีพ่อแม่ก็ไม่มีอยู่ตัวคนเดียว
ก็อยากจะบอกว่า ก็รัก มากที่สุด
ก็จะดูแลให้ตลอดไปจนกว่าที่เราจะทำได้
หม่อมลูกปลาก็ฝากบอกนะฮะว่า นอกจากไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีแล้วเนี่ย
ก็ต้องขอบคุณนายวีรวิทย์กับบริษัทอเล็กซิสวังไทยแลนด
ที่มาเสนองานให้ทำแล้วก็มีคนได้จำเธอได้
ได้มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วเราก็ไปเจอก็ได้มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
หม่อมลูกปลาเนี่ยย้อนไปเมื่อยี่สิบหกปีก่อนนะครับ
ตอนนั้นเป็นที่รู้จักของสังคมในฐานะชายาของหม่อมเจ้า ทิติพันธ์ยุคน
หรือว่าท่านกบนะฮะท่านชายกบนะครับแห่งวังอัศวิน
ด้วยความที่เป็นคนฉลาดแล้วก็รู้ใจท่านกบอย่างมากนะครับ
รู้ใจทุกสิ่งทุกอย่างนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ยได้เสกสมรสกับท่านชายกบนะครับ
เป็นข่าวคลึกโครมตอนนั้นเลยนะฮะหม่อมลูกปลานี่ก็โอ้โหเหมือนกับ
ชีวิตพลิกผันจนถูกเปรียบเป็นเหมือนกับซินเดอเรลล่าเมืองไทยนะครับ
แต่สาเหตุการแต่งงานของหม่อมลูกปลาเนี่ย
หม่อมลูกปลาเคยบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคือท่านกบต้องการเอาชนะ
ไม่ให้เธอหนีเที่ยวอีก เธอถูกรับมาเลี้ยงอยู่ที่วังนี้ตั้งแต่เด็กๆนะครับอืม ค่ะ
สุดท้ายก็เติบโตมาในนี้นะครับแต่เธอก็เหมือนกับนกน้อย
ต้องการออกจากโรงทองอย่างนี้ท่านกบก็เลยเสกสมรสกับเธอ
หม่อมลูกปลาบอกว่าเพราะท่านกบต้องการเอาชนะไม่ให้หนีเที่ยวอีก
หลังจากนั้นนะครับเมื่อมีเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตในวังเกิดขึ้น
จนท่านกบท่านชายกบท่านก็สิ้นชีวิตตักใสนะฮะแล้วหม่อมลูกปลาก็
ถูกดำเนินคดีในตอนหลังไปด้วยเนี่ยนะครับ สามีคนที่สองของเธอ
มีลูกชายด้วยกันสองคนนะครับปัจจุบันลูกเนี่ยอายุสิบเก้ากับ
หม่อมลูกปลาพบรักกับนายอุเทศขณะที่เธอยังอยู่ที่รั้ววังอัศวิน
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ท่านกบถึงแก่ชีพิตักษัยกระทันหัน
หมอมลูกปลาตอนนั้นตกเป็นจำเลยคดีวางยาพิษ
แล้วสารตัดสินจำคุกนะฮะต้องติดคุกอยู่นานสองปีเจ็ดเดือน
พอเธอพ้นโทษจากเรือนจำออกมาเนี่ยนะครับปี
ตอนนั้นเธอก็ได้มาอยู่กินกับสามีคนปัจจุบันคือนายทวีชัย
ที่มีอาชีพเป็นโชเฟอร์รถบัสมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน
ปัจจุบันลูกสาวอายุแปดขวบ นี่คือเรื่องราวของหม่อมลูกปลา ค่ะ
ที่หม่อมลูกปลาก็ฝากบอกไปถึงแฟนข่าวไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีด้วยนะฮะ นะคะ